ต่อที่เรื่องของหลวงพ่อเปี๊ยะคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม
ที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่ง สิบแปดล้านนะฮะอยู่ที่วัดแถวนนทบุรีแล้วก็ชาวบ้านไป สิบแปดล้าน
หลวงพ่อขอเงินหน่อยขอยืมเงินหน่อยคนไปเยอะจนหลวงพ่อไม่ไหวแล้ว
หนีออกจากวัดเลยครับเพราะว่าอยากจะอยู่เงียบนะฮะ
หลายคนก็บอกเอ๊ะหลวงพ่อเป็นยังไงสบายดีไหมหายไปไหนไม่ต้องกังวลไป
เพราะว่าลูกสาวรับไปดูแลนะครับแล้วก็ไปรักษาอาการป่วยนะครับ
หลวงพ่อเปี๊ยกหรือว่าพระมนตรีสามโจนะฮะอายุหกสิบเจ็ดปีนะฮะ
เป็นพระลูกวัดวัดธินกรนิมิตรตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
ท่านถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสามใบได้เงินไปสิบแปดล้าน
นะฮะนี่ถ่ายรูปโชว์ลอตเตอรี่โชว์สมุดบัญชีมีเงินฝากเข้ามาสิบล้านนะฮะ
จนกระทั่งต่อมาพอญาติโยมรู้ข่าวแห่ก็ไปหาหลวงพ่อครับ

วันที่สี่พฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่ไม่ได้บอกนะว่าจะไปที่ไหนนะฮะ
หลวงพ่อเองก็มาร่ำราแล้วนะมาร่ำมาร่ำราเจ้าอาวาสกับพระชั้นผู้ใหญ่แล้ว
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะกลับมาเมื่อไหร่หรือว่าจะลาศิกขาเลยหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ
ส่วนตัวเชื่อว่าหลวงพ่อเนี่ยคงอยากพักผ่อนมากกว่าเพราะว่าหลังจากที่ญาติโยมเนี่ยรู้ข่าวเข้ามา
ขอให้ช่วยจำนวนมากเยอะแยะไปหมดจนวุ่นวายทั้งวัดเลยครับ
รวมไปถึงตัวหลวงพ่อเองก็สุขภาพไม่ดีนะป่วยเป็นโรคเบาหวานก็อยากรักษาตัวนะครับ
ทั้งนี้เพื่อความกระจ่างครับนะและขอให้ทุกคนคลายความกังวลเราถามไปยังลูกของหลวงพ่อเปียกนะ
ท่านก็ ได้เปิดเผยกับทางไทยรัฐทีวีมาลูกเขาบอกว่าทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ตอนนี้เนี่ยหลวงพ่อเองออกไปจำวัดที่อื่นและต่างจังหวัดลูกเนี่ยเป็นคนรับไปนะรับไปจากวัดเองนะ
เพราะเป็นห่วงสุขภาพของหลวงพ่ออาจจะเครียดนะแล้วก็หลวงพ่อเองก็อาภาษณ์ป่วยเป็นโรคเบาหวาน
เลยอยากจะมารับตัวไปรักษาอาการป่วยนะก่อนจะพาหลวงพ่อเนี่ยไปพักผ่อนที่วัดต่างจังหวัด
และยืนยันว่าหลวงพ่อยังไม่คิดจะศึกพร้อมให้ข้อมูลเมื่อไหร่พร้อมจะกลับมาเมื่อไหร่ที่วัดเดิมเนี่ยเดี๋ยวจะบอกเองนะฮะ
ส่วนเงินที่ถูกรางวัลตอนนี้ลูกเนี่ยได้เป็นฝ่ายจัดการเงินทั้งหมดให้
แล้วก็อยากฝากไปถึงคนที่จะมาขอเงินให้หลวงพ่อช่วยว่าหากหลวงพ่อต้องการจะช่วยใครหลวงพ่อจะช่วยเอง
ถ้าทนนั้นลำบากจริงๆขอความกรุณาอย่าแห่ไปขอเงินหลวงพ่ออีกแล้วกัน นะครับ นะฮะ